คืออยากจะเขาเลยชี้แจงนะคะแล้วก็ให้ใจเย็นค่ะ

เราทราบว่าเจ้าสาวของเขาเนี่ยคือคือ
คุณอุ้มชะนันพัฒน์นะคะก็งานแต่งก็มี

พี่ตู่สนุษย์นะคะก็ไปเป็นเท่ากงเท่าแก่กันจัดกันที่ลำลูกกาบ้านของฝ่ายหญิง
คือหลายคนเห็นภาพแล้วตกใจเฮ้ยทำไมแฟนพี่บุ๊กพี่บิ๊กเนี่ยอ้วนขนาดนี้
คือจริงเนี่ยพี่เขาไม่สบายนะคุณผู้ชมเป็นโรคไทรอยด
แล้วก็พี่บิ๊กสรุธเคยให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่ามันเป็นรักแท้
ดิฉันว่าสวยนะเจ้าสาวสวยมาก
คือหน้าเขายังสวยอยู่คุณผู้ชมคือจากคุณอุ้มเนี่ยจากเมื่อก่อน
น้ำหนักห้าสิบกิโลก็เป็นไทรอยด์คุณผู้ชมอ้วนขึ้นกว่าร้อยกิโลค่ะ
เลยเพราะว่าเขาอายพูดตรง
เขาค่อนข้างอายเขาบอกว่ากลัวคนอื่นจะมองว่าเป็นแฟนกับดาราเป็นแฟนกับพี่บิ๊ก
มาระยะหลังเนี่ยละครพี่บิ๊กดังเป็นพลุแตกเลย
เขาก็คงกลัวว่าแบบคนจะไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่ากับพี่บิ๊ก
ดิฉันว่าต้องให้กำลังใจนะคุณผู้ชมแล้วก็มองในเรื่องของความรักที่ความมั่นคงของพี่ เนี่ย เจ็ดปีอะเขาคบกัน
ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปเนี่ยโอ้โหน่าเอาเป็นตัวอย่างนะคู่นี้
นับถือใจนะคะ แล้วก็อย่าไปคอมเมนต์ว่าเขาเลยนะคะ ไม่สบาย